จากเหตุการณ์นักเรียนชายมสามนะคะถูกรุ่นพี่มหกเตะเข้าที่หน้าอก
ให้เหตุผลว่าเป็นการทดสอบร่างกายและจิตใจ
ก่อนที่จะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแล้วก็รับเลสข้อมือ
หมายถึงสายรัดข้อมือหรือว่ากำไรข้อมือไป
แต่หลังจากที่เขาอ้างพิธีกรรมนี้พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
น้องมสามอาการโคม่าเลยนะคะตอนนี้ยังอยู่ในห้องไอซียูนะคะ
แล้วรุ่นพี่มหกเข้ามอบตัวแล้ว
ตำรวจสพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกอนุรักษ์ยศประสิทธิ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรนครปฐม
เดินทางมาติดตามคดีนะคะที่นักเรียนม๓
เป็นนักเรียนจากโรงเรียนชื่อดังในพื้นที่นครปฐม
ถูกรุ่นพี่มหกเป็นการแอบทำกิจกรรม
มอบสร้อยเลสข้อมือประจำโรงเรียน
ก็คือต้องเตะที่หน้าอกให้รุ่นพี่เตะ
เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งร่างกายและจิตใจ
อาการสาหัสเลยนะคะตอนนี้พักรักษาตัวในห้องไอซียู
พันธุ์ตำรวจเอกอนุรักษ์เปิดเผยว่าตอนนี้ผู้ปกครองพานักเรียน
มหกมามอบตัวกับตำรวจแล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนตามขั้นตอน
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าเป็นการจับคู่รุ่นพี่รุ่นน้องกันเอง
ไม่มีการรุมทำร้ายร่างกายแต่เป็นการกระทำแบบตัวต่อตัว
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าเด็กทั้งหมดนัดมากินหมูกระทะที่บ้านที่เกิดเหตุ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมีรุ่นน้องสามคน
อยากได้เลสข้อมือจากรุ่นพี่รุ่นพี่ก็เลยอ้าวมาเจอกันที่บ้าน
แล้วก็กำหนดว่าจะต้องมีการทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจกันก่อนนะ
ให้ทำแบบนี้ คุกเข่าเอามือไพล่หลังและรุ่นพี่เนี่ยจะเตะเข้าไปที่หน้าอกสามครั้ง
แล้วคู่ที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือรุ่นพี่ก็ทำตามนั้นเลยนะเตะเข้าไปที่หน้าอกสามครั้ง
เขาบอกว่าตอนนั้นเห็นรุ่นน้องจุกแล้วก็ฟุบลงไปกับพื้นเลยเห็นแบบนั้นรุ่นพี่ก็โทรศัพท์ค่ะ
แจ้งเอาตัวไปส่งที่โรงพยาบาล หลังจากไปถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โรงพยาบาลแจ้งว่าเกิดการกระทบกระเทือนอวัยวะภายในสมองขาดออกซิเจนนาน
จนทำให้อาการสาหัสนะคะ หลังจากเกิดเหตุฝ่ายสืบสวนออกติดตามเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำ
แบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้ค่ะกลุ่มแรกกลุ่มผู้ถูกกระทำก็คือมสามที่ไปที่บ้านของรุ่นพี่
ในช่วงที่มีการกินหมูกระทะกันเนี่ยนะคะไปกันสามคน กลุ่มที่สองกลุ่มผู้กระทำเด็ก
ก็คือมหก สามคน และกลุ่มที่อยู่ในเหตุการณ์คนอื่นๆรวมแล้วเก้าคน
แต่เด็กที่บาดเจ็บตอนนี้ยังสอบปากคำไม่ได้นะคะซึ่งเบื้องต้นได้มีเด็กมหกคนเดียวที่ก่อเหตุมามอบตัว
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจสาหัสค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะพันตำรวจเอกศักดิ์ศรีแก้วเอี่ยวผู้กำกับการสภนครชัยศรี
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ก่อนหน้านี้มีการสอบถามว่าเป็นการรุมทำร้ายร่างกายหรือไม่
ถ้าทำคนเดียวเนี่ยอาการมันจะหนักถึงขนาดนี้ไหมเนี่ยนะคะ
เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
ตำรวจแบบบอกแบบนี้บอกว่าทราบว่าเป็นการก่อเหตุส่วนตัวต่อตัว
ซึ่งจะสอบสวนและดำเนินการตามความจริงทั้งหมดและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ส่วนรุ่นพี่มหกที่ก่อเหตุพอสอบสวนเสร็จเรียบร้อยตามขั้นตอน
ตำรวจบอกว่าจะนำตัวไปขอศาลเยาวชนและครอบครัวกลางควบคุมตัวส่งไปยังสถานพินิจต่อไปค่ะ
สิ่งที่เป็นข้อสงสัยมากที่สุดสำหรับคดีนี้ก็คือ
สรุปแล้วทำคนเดียวหรือมีการรุมทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เพราะว่าอาการน้องสาหัสมากค่ะ